คุณผู้ชมครับการพัฒนาระบบขนส่งทางรางของประเทศไทย
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสสำคัญในการเพิ่มศักยภาพการแข่งขันของประเทศไทย
แต่ดูเหมือนกับว่าตอนนี้เองประชาชนบางส่วนอาจจะได้รับผลกระทบนะครับ
โดยเฉพาะประชาชนที่อาจจะต้องถูกเวรคืนที่ดิน
ในขณะนี้เองมีประชาชนกลุ่มหนึ่งครับก็คือบริเวณย่านชุมทางจิระขอนแก่นนั้น ยังคงรอรับ
ไฟทางคู่ช่วงชุมทางถนนจิระขอนแก่น โครงการนี้มีระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเมตร
ผ่านสถานีรับส่งผู้โดยสารรวม สิบเก้า สถานี และก่อสร้างสถานีย่านเก็บ
กองและขนถ่ายสินค้าตู้สินค้าใหม่อีกสามแห่ง
ใช้งบประมาณกว่า สองหมื่นสามพันสี่ร้อย ล้านบาท
กำหนดระยะเวลาในการก่อสร้างไว้สามปี
งานก่อสร้างจะเริ่มที่สถานีหนองบัวลายจังหวัดนครราชศรีมา
และสถานีขอนแก่นเพราะมีความพร้อมมากที่สุด
จากนี้ไปเนี่ยครับผู้รับเหมาก็คงต้องเตรียมในเรื่องของความพร้อมด้าน
เมื่อเมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับครับชุดที่จะเข้ามาทำการก่อสร้างเนี่ยคงมีหลายชุดนะครับก็คงสร้าง
รถไฟเดิม โดยจะเป็นทางขนาด หนึ่ง เมตร หรือมิเตอร์

รวมระยะทางประมาณ หก กิโลเมตรค่ะ
รถไฟทางคู่เส้นนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการภายใต้ยุทธศาสตร์
การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งของไทย
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพัน
โดยเป็นหนึ่งในหกของโครงการรถไฟทางคู่ที่จะดำเนินการ
และเป็นหนึ่งในสองเส้นทางของสายตะวันออกเฉียงเหนือ
โดยจะต่อเนื่องกับโครงการรถไฟทางคู่ช่วงมาบกระเบาชุมทางถนนจีระ
ที่จะเริ่มดำเนินการในปีนี้เช่นเดียวกัน
ซึ่งการพัฒนารถไฟทางคู่จะช่วยเพิ่มการรองรับขบวนรถได้สองเท่า

เพราะไม่ต้องรอสับหลีกที่จะส่งผลดีต่อการขนส่งผู้โดยสารและสินค้า
จะสร้างความรวดเร็วนะให้กับระบบการขนส่ง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขนส่งผู้โดยสารนะครับ
การขนส่ง สิ่งของ ต่างแล้วก็พวกคอนเทนเนอร์ต่างเนี่ย
ก็จะขนส่งได้ด้วยความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น
เบื้องต้นคาดว่าจะมีผู้โดยสารใช้บริการทั้งหมด สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ถึง สามหมื่นแปดพันแปดร้อย คนต่อวัน
มีปริมาณการขนส่งสินค้าผ่านเส้นทางประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ตันต่อวัน
แม้จะรู้ว่าการพัฒนาที่เกิดขึ้นจะส่งผลดีต่อประเทศ
แต่ชาวบ้านในพื้นที่ก็ยังกังวลถึงผลกระทบอย่างนางแสงเกียรมเริง
วัย หกสิบเจ็ด ปีที่กลัวจะไร้ที่อยู่หากถูกเวนคืนที่ดิน
ค่ะแต่มันจะกระทบกับพวกที่อยู่ที่ริมทางรถไฟค่ะนี่จะเป็นผลเสียอีกอย่างหนึ่งคนที่อยู่ริมทางรถไฟจะไม่มีที่อยู่
ทางรถไฟเขายังไม่ได้คุยอะไรเลยค่ะ
เพราะว่าพวกพวกยายอยู่ที่ริมทางรถไฟ
แต่ไม่มีที่จะไปไม่รู้ว่าจะพาลูกหลานไปอยู่ทางไหน
อยากให้เขาหาที่อยู่ให้ค่ะ
ที่อยู่จะอยู่ตรงไหนที่ว่าเขามีที่อยู่ให้

เข้ามาทำความเข้าใจและสร้างความชัดเจน
โดยเฉพาะกลุ่มที่อาจถูกเวรคืนที่ดิน
ว่าจะบรรเทาผลกระทบอย่างไร
รวมถึงผลตอบแทนที่จะต้องใช้ในการหาที่อยู่ใหม่
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน